สวัสดี สวัสดีค่ะ ข้าวใส่ไข่ สด ใหม่ ให้เยอะ สวัสดีพี่หนุ่ม

ครับผมมาเรียบร้อยนะฮะวันนี้สวยงามนะครับ

วันนี้ คู่ปรับพี่หนุ่มไม่มานะส่งชาวมาแทน มา มาถูก
ครับผม วันนี้นางไปถ่ายรายการเนอะ รายการอะไรนะ มา ใช่
รายการนี้ตัวแม่ไง ตัวแม่ ใช่
ของผมนี่เคยมาแต่ว่ามาไม่ถูกวัน

มามาไม่ถูกนี่สองครั้งเลยมาแล้วไม่ได้อ่าน

ตรงนี้นะฮะเหงาๆเลยเดินเหงาๆกลับบ้าน
ตรงนี้จะมาถูกวันเรียบร้อยนะครับ

ผ่านไลน์นะฮะของไทยรัฐนะครับ

ว่าใครส่งอะไรยังไงมานะครับ ครับ
เอ้าไปเรื่องแรกวันนี้ก่อนนะครับ
เรื่องราวของนักร้องนะฮะคุณเจนนี่
ได้หมดถ้าสดชื่นก็คือกับน้องลิลลี่

ปรากฏว่ามีทางฝั่งของคุณป้าของน้อง

ตัวน้องนั้นเหมือนแบบไม่ดูดำดูดีคุณพ่อ

พ่อเนี่ยนะอยู่เบื้องหลังตลอด
เพลงเลิกคุยทั้งอำเภอเนี่ยก็ช่วยแต่งให้
แต่ลูกเนี่ยน่าจะมองเห็นหัวพ่อบ้างนะ

เหมือนเจนนี่เนี่ยมองพ่อเหมือนเป็นขอทาน
อะไรอย่างนี้แล้วก็ว่าสารพัดสารเพ

ทีนี้พอโพสต์ออกมาเสร็จก็ปรากฏว่าทางน้องเจนนี่เองเนี่ย
แกก็อึดอัดแกก็ร้องไห้เลยนะครับ
แล้วก็วันนี้ผมก็ได้มีการพูดคุยกับแกบ้างนะ
แกก็บอกว่าจริงแล้วป้าคนนี้แกไม่เคยรู้จักมาก่อนเลย

ไม่ใช่คือมันต้องย้อนกลับไปคือก่อนหน้านี้ผมเคยสัมภาษณ์น้องนะฮะ
คือน้องเนี่ย เคยเล่าให้ฟังว่าครอบครัวเนี่ยคุณพ่อคุณแม่เนี่ยแยกกันตั้งแต่เด็ก

ไม่เคยเจอเลยจนสุดท้ายน้องเนี่ยพยายามตามหาคุณพ่อ

ตอนนั้นน้องก็ยังแบบขอโทษนะยังยังไม่มีซุ่งสตางค์อะยังไม่ได้ทำงานยังลำบาก

ยังลำบากอยู่คุณแม่ก็ลำบากเรียกว่ากัดก้อนเกลือกินเลยตอนนั้น
แต่ก็เจอพ่อแล้วพ่อก็ขอเบอร์โทรศัพท์กันไว้แล้วก็แยกย้ายหายกันไปอีก
หลังจากนั้นก็เหมือนกับมีพยานพยายามกันแบบตามหาติดต่อกันอะไรก็ลำบากอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
จนสุดท้ายเนี่ยน้องเริ่มมีชื่อเสียงขึ้นมาเริ่มมีเงินอะไรอย่างเงี้ย
น้องก็เลยมีการจัดเงินส่วนหนึ่งเนี่ยให้คุณพ่อเป็นเงินเดือน นะฮะ
แล้วก็เหมือนกับให้คุณพ่อใช้จ่าย
ก็น้องเขาบอกเขาก็ทำแบบนี้มาปกติ
ส่งทุกเดือนไม่น่ามีเรื่องแบบนี้นะพี่หนุ่ม
เขาบอกอยู่ดีเนี่ยรู้สึกว่าเขาจะมีการโอนเงินไปให้คุณพ่อช้าหรืออะไรอย่างนี้หรือเปล่า
แล้วทางคุณป้าเนี่ยคุณพ่ออาจจะไปบ่นน้อยใจกับคุณป้า

รวมถึงแบบว่าทางน้องเองก็บอกว่าทางพี่ป้าน้าอาของคุณน้องเนี่ย
เขาก็บอกว่าเดี๋ยวจะถล่มให้ยับเลย
จะเล่นน้องให้ยับเลยอะไรอย่างเงี้ย น้องก็ นะครับผม เจนี่
น้องก็ร้องไห้บอกว่าคือป้าเนี่ยเป็นใครก็ไม่รู้
ไม่เคยรู้จักมาก่อนไม่เคยเห็นหน้าไม่เคยรู้จักอะไรเลย
แต่กับพ่อเนี่ยคือตอนนี้น้องยึดคุณพ่ออย่างเดียวเท่านั้นว่า

ยังไงพ่อจะยังไงแล้วพ่อก็ได้
มีการออกมาพูดแล้วถูกไหมฮะอ่ามีมีคลิปไหมอ่ามีเสียงพ่อหน่อย ไปฟังเสียงคุณพ่อ ก็ตัวแทนปลากันก็ได้ยายบอกว่า
ผัวกราบก็ยกให้ทุกอย่างจบ ที่ออกมาแรงนี้ผมไม่ต้องการเมาเบียร์เอาไว้ไร้ตันสิ้นแต่ลูกธรรมะต้องลูก
ไปพอก็จ่ายชีวิตของพอไปเท่านั้นเองพอจะไม่เอาเบียร์เอาตังค์ได้สั่งสิ้นสักบาทก็ผมไม่เอาเลยครับ
พอก็ค่อยลูกกลับมาแล้วร่ำรวยยิ่งขึ้นไปเลย นะ สำหรับปอเองพออยู่กันนี่พออยู่ได้พออยู่ตั้งนานเลยอยู่มาเล็กลุงไม่ดัง เอ้า คนละเรื่องเลย อ้าวคนละเรื่อง
พ่อโอเคพ่อบอกไม่เป็นไร ก็ก็ก็ไม่รู้เหมือนกันเนี่ยก็คือ
น้องก็เลยงงอะคือน้องเลยไปแจ้งความไปด้วยแล้วพ่อก็บอกว่า
พ่อไม่ได้แต่งนะเออน้องเนี่ยแต่ง

พี่เนี่ยส่งไปให้พ่อดูพ่อยังบอกกับน้องเลยบอกว่า
แหมน้องนี่มีพรสวรรค์เหมือนพ่อนะพ่อเป็นนักดนตรีอะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็พอเริ่มมีชื่อเสียงก็โอนเพิ่มเป็นเดือนหนึ่งประมาณ สองหมื่น สามหมื่น บาท

ซึ่งทางด้านคุณแม่เองก็ไม่อยากให้ตนยุ่งแล้วนะ
อยากให้เลิกคุยกับพ่อไปเลยทางแม่บอกงั้นนะฮะ
ส่วนเงินที่โอนไม่ให้พ่อเป็นค่ารักษาตัวนั้น
พ่อก็นำไปเป็นค่าเทอมให้น้องคนเล็ก
ทำให้พ่อเนี่ยไม่ได้ไปหาหมอ

เพราะพ่อเนี่ยพอให้เงินไปเนี่ยก็มีปัญหาตลอด
รวมทั้งป้าที่โพสต์นี่ก็ไม่เคยรู้จักไม่เคยเห็นหน้าอย่างที่บอกไป

คือตอนที่หนูเห็นโพสต์ของคุณป้าตอนนั้นหนูก็โกรธมากค่ะ
หนูก็เลยให้ทนายดำเนินคดี
แต่ว่าในเมื่อคุณพ่อขอให้จบเราก็จบให้

คุณพ่อที่ยังไงก็ออกมาพูดความจริงแล้วก็ยังปกป้องหนู คนอะไรจะมองพ่อตัวเอง
เป็นขอทาน ถ้ามองครอบตัวเองเป็นขอทานพี่หนูว่าคนเราก็ไม่เจริญนะคะ จะมีตกลงกันเป็นจริงเป็นจังไหมว่าจะให้เดือนละเท่าไหร่หรือไงคือ อันนี้ต้องอยู่ที่คุณพ่อ
ค่ะแต่แต่นี่หนูอยากจะบอกว่าหนูยัง
คงรอพ่อเสมอและถ้าวันหนึ่งพ่อลำบากหนูก็ยัง ช่วยพ่อได้เสมอถ้าพ่อยังคงต้องการความ

ยังคงยืนยันว่าต้องอยู่ในขอบเขตและ
คุณแม่สบายใจด้วย บอกคุณป้าไหมคะถ้าเกิดเขาจะยังไม่ เขาไม่ใช่ญาติหนูค่ะ พอแล้วค่ะ ก็คือตัดไปเลยเนาะไม่ หนึ่งไปค่ะ อุ้ยพี่หนุ่มไม่ใช่เรื่องเล็กแล้วเนี่ย
เพราะว่าเมื่อกี้เจนี่ก็บอกว่าเขาไม่ใช่ญาติหนู

ตอนนี้มาอาศัยอยู่กับนางก้านอายุแปดสิบสี่ปี
ซึ่งเป็นแม่ของของตนเองก็คือเป็นย่า เป็นย่าของน้อง

ไห้ทั้งอำเภอเพราะป้าของเธอคนเดียว

ปล่อยไปเลยตามเลยไม่เกี่ยวกันแล้วเรื่องของเขาอยากจะโพสต์
สต์ก็โพสต์ไปสิมีแรงโพสต์ก็ลงไปสิชอบโพสต์กันนักนี่ฮะ
เหรอ โพสแล้วก็มีดราม่าทั้งนั้น ใจเย็นพี่ม้าลงมาก่อนลงมาก่อนค่ะลงมาก่อน เออตรงนี้นะมาถึงเรื่องราวของลาลาเบลกันบ้างดีกว่า ไม่ได้ขึ้นไม่ได้ขึ้น

ส่งฟ้องคดีลาลาเบล สิบ พฤศจิกายนนี้นะครับ
หลังผลชนสูตรรอบสองออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ
คุณผู้ชมครับพันตำรวจเอกพยงนะครับเอี่ยมสกุลนะครับ

ผมเปิดเผยถึงความคืบหน้าการดำเนินการการดำเนินคดีการเสียชีวิตของ
น้องลาลาเบลนะครับพริตตี้สาวที่เสียชีวิตว่า
หรือว่าคิวอายุยี่สิบเก้าปีนายนาธีหรือว่าตี
อายุสามสิบสามปีแล้วก็นางสาวพิกุณฑอง
หรือว่าเฟิร์สอายุ ยี่สิบสี่ ปีเนี่ยแฟนของคิว
ได้รับการประกันตัวเป็นที่เรียบร้อยที่คุณผู้ชมได้ทราบกันนะครับ
ขณะที่รายงานรายละเอียดเรื่องสำนวนคดีตอนนี้เนี่ย
ได้รับผลชนสูตรเพิ่มเติมจากสถาบันนิติเวชนะครับผมนะ
กระทรวงยุติธรรมเป็นที่เรียบร้อยซึ่งไม่มีรายละเอียดเพิ่มเติมจากเดิมมากนักนะครับ
ทั้งนี้พันธบรวจเอกพยงนะครับกล่าวเพิ่มเติมว่า
ขณะนี้เหลือเพียงการผลการตรวจเลือดนะครับผม
ของผู้ต้องหาทั้งห้ารายที่จะนำมาตรวจสอบเทียบเคียง
หากมีพยานหลักฐานเพิ่มเติมส่วนข้อมูลกลุ่มแชทในแอปพลิเคชันนะครับ
ไลน์เนี่ยอยู่ระหว่างการดำเนินการของตำรวจกองบังคับการปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยี
หรือว่าปทนะครับหากมีประเด็นเพิ่มเติมก็จะนำมาพิจารณาในสำนวน
คาดว่าจะสามารถส่งสำนวนแก่อัยการได้ภายในวันที่ สิบ พฤศจิกายนนี้นะครับผม
เพราะฉะนั้นแล้วก็การพิสูจน์รอบสองก็เหมือนกับรอบแรก
ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของแอลกอฮอล์ในเลือดของน้องสารคัดหลังก็เหมือนเดิมนะครับ
แล้วก็การตรวจเลือดก็เหมือนเดิมตรงนี้ไม่มีอะไรเพิ่มเติมนะฮะ

ก็เรียกว่าเป็นคดีที่ยืดยาวยืดเยื้อ
เพราะว่ามันซับซ้อนทีเดียวนะฮะ

ก็โอ้โหก็คือต้องตามดูกัน
ไม่มีครับสารคัดหลังก็ไม่มีไม่มีไม่มีของใคร

เพราะฉะนั้นทางแม่แล้วก็ทางญาติของน้องลาลาเบลก็คงจะต้อง
ก็ต้องยอมหมายถึงว่ายอมยอมยอมรับในการผลชนสูตรการในครั้งนี้นะครับ
เพราะว่าไม่ต่างจากเดิมเลยนะครับผม

ใช่มาเรื่องกรมอุตุกันบ้างดีกว่านะคะ

ไม่หนาวจ้ะแต่ว่ามันกำลังจะหนาว

ดอยทุกดอยเนี่ยหนาวหมดเลยหนาวมาก
มีตั้งแต่หกองศาไปถึงทั้งสิบสี่สูงสุด
อยากไปดอยไหนล่ะ เลือกได้เลยทุกดอย ผม

ถ้าไปอุ้ยนั่นหนาวตลอดปี
ธรรมดาเนี่ยถ้าไม่ใช่ฤดูหนาวเนี่ยเขาก็ประมาณยี่สิบ
ครับผม ต้องไปเที่ยวดอยเนาะ เข้าใจไหม
ประเทศไทยเนี่ยมีฤดูหนาวแต่ขึ้นไปบนดอย
โอเค แต่ว่าอันนี้เนี่ยนะคะสภาพอากาศ
ลักษณะโดยทั่วไปเนี่ยนะฮะก็มีการพยากรณ์เอาไว้
ชั่วโมงข้างหน้านี้นะฟังเอาไว้ให้ดีเลยนะ
ว่าบริเวณทางภาคเหนือทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือ
ภาคกลางแล้วก็ภาคตะวันออกเนี่ยรวมถึงกรุงเทพมหานคร
แล้วก็ปริมณฑลจะมีฝนฟ้าขนองเกิดขึ้นในระยะนี้
น่าจะ น่าจะเป็นฝนส่งท้ายชาว จะมีฝนตกนะจ๊ะ
ถูกต้องค่ะเพราะว่าในภาคตะวันออกเชียงเหนือ
แล้วก็ภาคเหนือเนี่ยจะมีลมกระโชกแรงด้วยนะ
หลังจากนั้นอุณหภูมิก็จะลดลงแล้วเห็นไหม
มันก็จะเริ่มเย็นแล้ว ถูกต้องค่ะ ปลายฝนต้นหนาว
เลยเป็นการเปลี่ยนฤดูไงสำหรับภาคใต้
ก็ยังมีฝนตกหนักอยู่นะฮะบางแห่งค่ะ
ขอให้ประชาชนบริเวณภาคเหนือกับภาคตะวันออกเฉียงเหนือเนี่ย
ระวังอันตรายนะจากลมกระโชกแรง
แล้วก็ประชาชนในภาคใต้ก็ต้องระวังอันตรายนะคะ
จากฝนที่ตกหนักแล้วก็ฝนที่ตกสะสม
ซึ่งอาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมแล้วก็
น้ำท่วมแบบฉับพลันแล้วก็น้ำป่าไหลหลากไว้ด้วยนะคะ

ก็ระมัดระวังด้วยแล้วกัน ครับผมขอบคุณมากฮะ ระวัง ครับ
นี่ นะครับ ไปอีกเรื่องหนึ่งนะครับ
กรณีของหนุ่มแว่น หัวร้อน ก็ยังยัง แว่นแว่น จบ ไม่จบอีกยังไงพี่หนุ่ม
ยังไม่จบนะเออเพราะว่าล่าสุดเนี่ยนะฮะทางด้านตำรวจนะครับ
ต้องนำไปไว้อย่างที่ปลอดภัยนะครับ

ซึ่งอาจจะกลับมาล้อมโรงพักนะครับ

เพื่อให้ตรวจสำนวนในเบื้องต้นซะก่อนนะครับ

ซึ่งได้มีการตั้งข้อกล่าวหาในเบื้องต้นเอาไว้ในสองข้อหาด้วยกัน
นั่นก็คือดูหมินเหยียดหยามซึ่งหน้า และทำร้ายร่างกายผู้อื่น ครับ
เนื่องจากคู่กรณีของหนุ่มแว่นหัวร้อนเนี่ยนะครับได้เข้ามาให้การและก็แจ้งความประสงค์ที่จะดำเนินคดีเมื่อวานนี้
อายการเองก็แนะนำนะครับว่าควรจะมีการสอบสวนประเด็นอื่นเพิ่มเติมด้วย
จึงจำเป็นนะครับต้องขอผลัดฟ้องต่อสารแขวงนครปฐม
เนื่องจากการสอบสวนนั้นยังไม่เสร็จสิ้นและต้องควบคุมตัวไม่ครบ สี่สิบแปด ชั่วโมง
นอกจากนี้นะครับทางด้านพลตำรวจตรีคำรณยังกล่าวด้วยนะครับว่าส่วนประเด็นที่ต้องสอบสวนเพิ่มเติมเป็นความผิดในมาตราหนึ่งหนึ่งสองหมิ่น เบื้องสูงหรือไม่ อืม
รวมทั้งต้องรอผลพิสูจน์จากแพทย์นะครับว่าหนุ่มแว่นหัวร้อนรายนี้เนี่ยเป็นผู้ป่วยจิตเวชหรือเปล่า
พยายามที่แบบจะพยายามคอยห้ามพยายามจะแบบขอให้แบบว่าเอ่อ
ใจเย็น ค่อยเคลียร์ ใจเย็น

แล้วแฟนเขาเป็นคนมาขอโทษพี่รถคนขับรถรถบรรทุกด้วย อ่านะ รถกระบะ
ใช่เนี่ยนะฮะอันนี้คือตอนที่คุณแม่กับทางแฟนเนี่ยเดินลงมาขึ้นรถนะครับ
ก็โดนคนที่ไปล้อมกรอบอยู่ที่สพตะโกนด่าทอ
จริงผม เห็นว่าไม่ควรจะต้องไปล้อมอะไรขนาดนี้
ใช่ ถูก มันเกินไป

นะฮะ จะจับปรากฏการณ์นี้ทำไมถึงแบบเรื่องนี้ถึงดังมากพี่
เพราะว่ามันเป็นโลกโซเชียลอย่างเดียวเลยอันนี้
โลกโซเชียลล้วนเลย
ช่วงบ่ายมาปุ๊บช่วงบ่ายมามีเรื่องปั๊บ

คือเหมือนว่าตอนนี้เดินไปตรงไหนคือแบบว่า
แต่คนที่ไม่เคยสนใจข่าวก็รู้จากข่าวนี้

มันบอกถึงนิสัยคนไทยที่ชอบเสพสื่อโซเชียล สื่อโซเชียล
แล้วก็ไปเพื่อไปพี่เช้าว่าเขาอาจจะไปเพื่ออยากไปเห็นหน้า
แค่นั้นเองไม่ได้อยากไปอยากไปดุด่าหรือว่าบางคนอยากจะไปดู
ไปดูตัวว่าเป็นยังไงและบ้านใกล้แถวนั้นก็เลยไป
อะไรประมาณนี้นะครับเพราะฉะนั้นแล้ว
อันนี้คือผลของโซเชียลที่มีอิทธิพลต่อ
สังคมปัจจุบันเป็นอย่างมากเลย น่ากลัวนะ จริง
ใช่ เราโพสต์แต่เรื่องดีๆแต่เดี๋ยวเดี๋ยวช่วงหลังเดี๋ยว นะฮะ
ฉันจะมีโพสต์เรื่องดีๆให้คุณผู้ชมได้รับทราบ
เรามีโซเชียลเอาไว้เนี่ยสำหรับหนึ่งคือแบบว่าโพสต์เรื่องดี
และขายขายของ ถูก อ๋อแค่นั้น นั่นคือประโยชน์
ใช่ประโยชน์ที่ได้มาทั้งหมดเนี่ยนะ
อย่าพูดไปเดี๋ยวเขาว่า ไม่ว่าหรอก

จะเหลือเหรอทุกเดือน โอ้ ไปทำอะไรอีกพี่
ไม่เราไม่ได้ทำมันเป็นของแถมเฉย
แต่ทีนี้เรื่องหนุ่มแว่นเนี่ยถ้าเกิดจะย้อนกลับไป
สมมุติว่าเขาเป็นมีอาการทางจิตจริง

จริงอันนี้ก็ไม่ควรอันนี้ก็สมควร
แต่ถ้าสมมุติว่าพี่หนุ่มในความเป็นจริงแล้ว
ถ้าสมมุติทานยาแล้วเนี่ย สติสัมปชัญญะ
หรือว่ารวมถึงการตัดสินใจเนี่ยมันจะเหมือนกับคนปกติ
แต่ว่าถ้าขาดยาแล้วสารในสมองเนี่ยมันจะมีความกดดันในสมอง อยู่ๆมันหมดฤทธิ์ปั๊บ

ก็นั่นไงอันนี้เป็นสิ่งที่เรา เราสามารถไม่พิสูจน์ได้พิสูจน์ไม่ได้ว่า ถูกไหมคะ
วันนี้เขาทานมาหรือเปล่าหรือว่าวันพรุ่ง

เพราะว่าภรรยาเขาเนี่ยบอกกับทางคนขับรถกระบะ
บอกว่าขอโทษนะคะพอดีเขาขาดยาเขาไม่ได้ทานยาตอนนี้
อ๋อโอเค แล้วทำไมเขาไม่ทานนะพี่เอาก่อนออกบ้าน
เราก็ไม่รู้ว่ายาเขาหมดหรือเปล่า หรืออะไรยังไงนี่เราไม่รู้ มันหมดหรือเปล่าไง

ไม่บางทีบางที อาจจะ อาจจะไม่ได้ซื้อ รู้จักคนแบบนี้เดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง
บางทีเขาอาจจะแบบวันนี้ กิน กินเสร็จปุ๊บแล้วคิดว่าตัวเองโอเคละ สงสารนะ อืม
ก็ไม่กินแล้วแต่นิ

ก็ต้องดูหลักฐานประกอบด้วยว่าตกลงเป็นซึมเศร้าจริงหรือเปล่า
มีการให้ยาจริง ใช่ใช่ใช่

อย่าลืมนะโดยทั่วไปมนุษย์ทั่วไปนะเวลาอย่างเป็นหวัดเนี่ย
หมอบอกให้กินเช้ากลางวันเย็นหลังอาหาร

แต่ทีนี้ทีนี้ปัญหาในมุมของผมผมก็กับคนอีกส่วนหนึ่งนะ
ไม่ใช่ผมคนเดียวส่วนหนึ่งเขาก็มองเหมือนกับว่า
เหตุการณ์นี้ คือพี่แว่นเนี่ยเขาไม่ได้ทำครั้งแรก ครับอื
มันมี คู่ กรณี ก่อนหน้านี้อีก ก็ใช่ไง นั่นเนี่ยอ๋อโอเค
เมื่อหกเดือนเมื่อเดือนมิถุนาห้าเดือนก่อน
เดือนกว่าก็ไปกระโดดถีบรถเขา
แล้วก็ไปด่าทอเขาอย่างนี้เหมือนกันแล้วเสียงสูงแบบนี้เหมือนกัน
แล้วก็ไปด่าเป็นภาษาอังกฤษภาษาฝรั่งเศสอะไรอย่างนี้
มีพยานมีหลักฐานอะไรอย่างนี้เขาเก็บกันเอาไว้นะ
แล้วก็หลังจากนั้นก็มามีอีกแล้วก็มีครั้งนี้ครั้งที่๓
อันนี้ที่เรารู้นะนี่คือครั้งที่สามแล้ว
ก็คือมี ปาดครั้ง หนึ่งแล้ว ก็นี่ครั้งหนึ่ง เนี่ย อันนี้อันนี้อันนี้เนี่ย อันนี้ครั้งหนึ่ง
แล้วก็มีมีปัดหน้ายกนิ้วกลางให้อีกครั้งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยก็
แล้วก็ครั้งล่าสุดก็คือเมื่อกี้รถกระบะสามครั้ง
ที่รู้รู้นะฮะแล้วอันนี้ก็คือ
มีการแจ้งความไว้ที่โรงพักด้วย
เขาก็มีถือกุญแจไว้พร้อมจะออกถนนเมื่อไหร่ก็ได้
ถูกไหมคะก็ไม่มีไม่มีใครแบบว่ามีมาตรการว่า
อย่าออกไปนะหรือกุญแจรถพ่อเก็บไว้

หรือว่าเขาโตแล้ว อย่างเมื่อกี้เนี่ยเจ้าของรถคันเมื่อกี้เห็นไหมฮะ
คันที่ที่ที่เขาพยายามจะเดินเข้าไปแล้วแล้วพี่แว่นเขาเดินวิ่งขึ้นรถไปอะ อ่าฮะ
ทางพ่อของพี่แว่นเนี่ยเขาก็โทรศัพท์ ไปหาเนี่ยผู้เสียหายคนนี้ ครับ
แล้วก็บอกว่าเขาจะให้ขอโทษยังไงจะเอาแบบไหน
แต่ว่าเขาก็จะไม่ให้ลูกเขาทำแบบนี้อีกแล้วก็จะไม่ให้ลูกขับรถอีก
อืมอ๋อ ห้าเดือนที่แล้ว อันนี้คือเมื่อห้าเดือนก่อน
วันนี้สิ่งที่พ่อพูดก็เหมือนเดิมก็คือจะไม่ให้ขับรถอีก
นึกออกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยสังคมอีกมุมนึงเขาก็เลยมองว่า
อ้าวแล้วยังไงมันเป็นพฤติกรรมทำซ้ำๆไง มันก็ทำซ้ำๆเหมือนเดิมอ่าฮะ
แต่สังคมอีกมุมหนึ่งก็มองว่าเขาก็รับผิดไปแล้วไง
ก็ขอโทษไปแล้วจะอะไรอีกจะไปอะไรกับเขานักหนา
แต่ว่าเดี๋ยวต่อไปมันก็จะมีคนเดือดร้อนแบบนี้อีก
ใช่คือถ้าต่อไปแล้วมีแบบนี้อีก มันก็เป็นลูปอะวน
ไม่จบ ไม่คือถ้าเป็นเหมือนเดิมยังโอเคแต่ถ้าเกิดมันหนักกว่านี้อีกล่ะ อ่า
นี่ติตินะตินะ ติไทยรัฐไง พี่ติไทยรัฐนะ

ต่อไปถึงขั้นมีอาวุธในมือมีปืนมีอะไรอย่างนี้แล้วเขาก็ควรจะระวัง
แต่ตอนนี้มันก็ขึ้นอยู่กับว่าเราจะควบคุมยังไง
เหมือนแบบเอ๊ะถ้าเกิดวันนี้ฉันไปเจอเขา

ฉันดวงไม่ดีเหรอไปเจอเขาอย่างเงี้ย ห้ามขับรถต่อไปต้องมี

อย่างเวลาพ่อแม่ห้ามพวกแกไปเที่ยวแกยังหนีเที่ยวเลย

ใช่ตอนนี้ก็ต้องหาที่ก็ต้องทางครอบครัวก็ต้องหามาตรการให้ได้

ได้เขาก็ทำมาหากินเนาะ

อยากไปกระโดดขึ้นรถเอากุญแจไขเอาไปทำไง
เอาอย่างนี้ดีกว่าดิฉัน
ดิฉันคิดว่าพ่อแม่เขาเองเนี่ยก็คงมีปัญหาอยู่เหมือนกันนั่นแหละ

ใช่รู้แต่ พยายามอยู่ว่า รู้ปัญหา

ไม่ใช่ว่าไม่มีทุกคนทุกบ้านมันมีปัญหาทั้งนั้น

กลับไปใช้ชีวิตอยู่เมืองนอกหมดที่เขาอยากทำไหมคะ?

เมืองนอกยิ่งมันยิ่งเอาปืนไปยิงคนได้

เนื่องจากคนไทยไม่มีน้ำใจบนท้องถนนอะไรอย่างนี้
แต่อยู่เมืองนอกไม่เป็นแบบนี้ก็ไปอยู่เมืองนอกได้ไหมคะ ไม่รู้

คนที่อยู่ใน แบบว่านักการเมืองรัฐบาล
ขนาดมีสติดีมันยังพูดเลย
ขนาดอยู่ในเมืองไทยมันยังพูด ว่ากูไม่อยาก เอาไปพักก่อน
พักก่อน ช่วงหน้า ช่วงหน้า นะครับ กลับ มา ชิมช็อปใช้ เขาบอกล่ามือดีป่วน บ้านคุณไม่มี อะไรดีมันยังพูดเลย เออ มีแล้วพี่หนุ่ม อ่า แฮกเกอร์ไงแฮกเกอร์ไปป่วน กดเมื่อคืนไม่ได้สักทีเป็นไรไม่รู้ไม่ได้สักที เออ เออ ล่ะ นะเดี๋ยว

นอน อืม นี่เป็นไง
น่าใช้ ครับผมนะฮะ น่าใช้ไหม
อะเดี๋ยวมาเสี่ยงโชคกันหน่อยดีกว่า

ใครที่แบบอยากรู้แบบเอาลองฟังดูแล้วก็เอาไปเป็นตัวเลขแบบอยู่ในใจ
ไม่ดีนะไม่ดีเป็นสิ่ง เดี๋ยวก็โดนเรียกไปอีกนะ
ดีเลย ในใจในใจไว้ในใจนะครับผม

ใต้ดินนะฮะจอมปลวกเก่าพบหายโบราณ
เปิดดูเจอหอยเบี้ยสองร้อยแปดสิบอันครับคุณผู้ชม
เมื่อวานนี้ครับผมผู้สื่อข่าวได้รับแจ้งจากชาวบ้าน
บ้านหนองเจริญว่ามีชาวบ้านเนี่ยขุดพบของโบราณครับ
เป็นหอยเบี้ยฮะแล้วก็อุปกรณ์ต่างมากมายบริเวณกลางทุ่งนา
ตำบลแม่ยางตานอำเภอร้องกวางจังหวัดนี้น่ากลัวมาก
จังหวัดแพร่นะครับผม แพร่ครับผม แพร่
จึงได้เข้าไป ตรวจสอบนะครับเมื่อไปเหงาฮะอยู่คนเดียวนี่ นี่
เมื่อไปถึงเนี่ยก็ไปพบชาวบ้านจำนวนมากกำลังมุงดูของโบราณ
ที่ขุดพบในห้างนาเป็นนะครับผมเป็นหอยเบี้ยจำนวนสองร้อยแปดสิบอัน
มีดพระหัวเสียมแล้วก็ของที่มีลักษณะคล้ายกับระคังครับ
ซึ่งทั้งหมดอยู่ในหายที่มีสภาพสมบูรณ์นะครับ
ชาวบ้านยังบอกอีกว่าบริเวณขุดพบวัตถุโบราณนั้นเนี่ย
เดิมทีเนี่ยมีจอมปลวกแล้วก็ต้นประดู่อยู่นะครับ
แต่โดนฟ้าผ่าหลายครั้งจนเกิดไฟไหม้เมื่อหลายปีก่อน
เจ้าของเนี่ยเลยตัดทิ้งนะครับตัดไป
จนมาวันนี้เนี่ยขุดดินนะครับผมลงไปแค่ศอกเดียวกับพบวัตถุโบราณขึ้นนะครับ
นางทิพากรสรรปะแก้วกล่าวบอกว่านะครับ
ตนกับสามีเนี่ยต้องการที่จะขุดร่องน้ำ
ขุดไปได้สักประมาณหนึ่งศอกครับก็พบเข้ากับหาย
จึงเอาขึ้นมาแล้วก็มีฝาปิดอยู่
แล้วก็แหว่งไปอ่าน่าจะเป็นตอนที่กำลังขุดแล้วก็ไปโดนไห
เพราะว่ามันแหว่งอยู่นิดนึงแต่ว่ามีฝาปิด
ซึ่งหายดังกล่าวเนี่ยถูกปิดฝาไว้แล้วก็มีแผ่นทองแดงพับอยู่
จากนั้นเนี่ยจึงได้นิมนต์พระมาทำพิธี

ไว้บนผ้าขาวเหมือนที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้นะครับ
เบี้ยหอยเนี่ยเมื่อก่อนเป็น อืม เป็นเงินใช่ไหม
เบี้ยจำนวนสองร้อยแปดสิบอันก็อาจจะเป็นก็เป็นเงินจำนวนหนึ่งนะ

แต่ที่เหนือเขาก็เป็นอย่างนี้ เขาไปแลกกัน

ถ้าเกิดเป็นแบบหัวนาเนี่ย

แล้วก็ฝังไป ใช่ก็คือไว้บางทีก็เป็น

ให้อะไรอย่างนี้ เมื่อก่อนไม่มีธนาคารไง

เราก็ไม่รู้ว่าทุกวันเงินที่เราใช้ต่อไปอีกสัก

ไม่ถึงได้อยู่ได้ไงคุณแม่
คุณแม่ไม่ได้มนุษย์อวกาศอยู่ขนาดนั้นนะฮะ

ว่าไง ก็หน่วยกู้ภัยมูลนิธิศีลธรรมสมาคมบ้านบึงเนี่ย

ขับมาอยู่ๆก็มีหมูเนี่ยกระโดด
นี่ ลงมาที่เออ นะฮะ
ลงมาที่หน้าร้านก๋วยเตี๋ยวไก่มะระ

เนี่ยบนถนนสายนี้เนี่ยเนี่ยแล้วเสร็จแล้วหมูเนี่ยนะ น่าสวยเนาะ สวยผิวดีมาก
เขาบอกอย่างนี้ว่า มีกำลังอาสาก็เข้าไปช่วยเหลือ
เรื่องก็มีอยู่ว่านะฮะไอ้หมูตัวนี้เนี่ยเขาก็ไปพบเนี่ยอยู่ภายในศาลเจ้าสำไซสวย
ขออีกทีนะฮะ ครับผมตรงนี้ ซำไส้สวย ที่อยู่ห่างจากร้านก๋วยเตี๋ยวไก่มะระเนี่ยไปประมาณสักร้อยเมตร
สาเหตุคืออย่างนี้พบว่าเป็นเพศแบบว่า เพศ ผู้หมูตัวนี้เป็นเพศผู้
นมเยอะเหมือนกันนะเพศผู้ใช่ไหมพี่ม้า เพศผู้เพศผู้ นี่ดูไปด้วยแล้วก็เอ๊ะจะใช่ไหมใช่เพศผู้ซึ่งอย่างนี้ก็บอกว่า มันหิวโซมากก็มีชาวบ้านอย่างเนี้ยก็
เอาเปลือกแตงโมเอาน้องเอาน้ำไปให้กิน เรื่องก็มีอยู่ว่าคนที่เขาขายก๋วยเตี๋ยวอยู่ตรงนั้นน่ะ ครับ
เขาก็เห็นเนี่ยมีรถกระบะที่ขนหมูมาเนี่ยโอ้โหเต็มไปหมดเลยนะ
ครับ ผลปรากฏว่ามีหมูตัวหนึ่งก็คือไอ้เจ้าตัวนี้แหละ
อยู่ก็กระโดดลงมาจ้าลงมาจากกระบะ

ครับผมนะฮะแล้วก็ใบหี่แม่ก็อร่อยมาก
บะหมี่แห้ง ผลปรากฏว่า ครับผมนะฮะ เป็นไง
มันเนี่ยเดินสเปะสปะเนี่ยไปตามถนน
กินอิ่มเสร็จแล้วเขาก็จับคืน ยังยังยังคนเนี่ยเขาก็พยายามเนี่ย
เดี๋ยวสิฉันเล่ายังไม่จบ คนเนี่ยเขาก็พยายามที่จะแบบว่าต้อนมันเนี่ย ฮะ
ให้แบบว่าไม่ไปอยู่บนถนน มันก็สเปะสปะไปเรื่อยอืม
จนกระทั่งเดินเข้าไปในศาลเจ้านี้แหละ ศาลเจ้าชื่อว่าซัมไซสวย ค่ะ
นี่นะฮะ โอเคนะนี่แหละก็เข้าไปเอาไปไว้ตรงนั้นเนี่ย
พอเขาเห็นว่ามันแบบเป็นหมูที่หิวโซเขาก็เลยมาเลี้ยงมาอะไรอย่างเงี้ย
ก็เสร็จแล้วก็เรียกคนเนี่ยมาผลปรากฏอย่างนี้จ้า

คือคนขายก๋วยเตี๋ยวเนี่ยเขาก็พยายามที่จะเรียกใช่ไหม ว่าหมูมันหล่น ว่าหมูหล่น
แต่ว่าเขาไม่เห็นไงแต่พอไปสักพักเนี่ยไอ้คนขับรถกระบะเนี่ยมันก็คงจะรู้ว่ามันก็ขับกลับ มา หมูหายขับกลับมาผลปรากฏว่าพอมันหายไงหมู หาย
เห็นว่าหมูเป็นอย่างนี้ใช่ไหมคนขับรถกระบะบอกว่า ไม่เอาละ เพราะว่าเขาคงไม่อยากตาย เออก็อาจจะแน่ เอ้า ไม่เอาละ อ๋อจะเอาไปเชือดเหรอ
นอนสิเขาก็ต้องเอาไปเชือดที่ให้พวกเธอกินกันอยู่เนี่ย แล้วผมบอกว่าอ้าวใครอยากจะเอาไป แล้วทำไงต่อ
เลี้ยงก็เอา ผลปรากฏว่า คนที่ขายก๋วยเตี๋ยวบอก เลี้ยงเองก็ได้ เลี้ยงเนี่ยก็เนี่ยก็มาจับแล้วก็เอาไปเลี้ยง ครับคนขายก๋วยเตี๋ยวไก่เอาไป
รุ่งขึ้นเปิดเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวหมู

เขาบอกว่าไง โอเคไป
เขาเขาเขาเข้าอย่างเงี้ยเป็นพี่พี่จะเอาไหมผมถามก่อนนะ
เคยเกิดเหตุการณ์อย่างนี้บ่อยไหมพี่ ตั้งแต่เราซื้อ ก็
เหรอ ร่วงก็บ่อยอยู่นะแต่ว่ามันไม่ได้เข้าแบบนี้
พอเข้าไปเนี่ยจริงเนี่ยถ้าไม่ได้เข้าไปอยู่ใน ศาลเจ้าเนี้ย ศาล
พูดว่าจะ มีฝน ใช่ไหมอีกยี่สิบสี่ชั่วโมงข้างหน้าเนี่ยเขา นี่บางนาฝนตก
ก็เลยบอกอย่างนี้ บางนาฝนตก คือตอนวันนี้ตกเพราะว่ามันตกอยู่สองวันพายุเข้าไง ครับผม ใช่ จะเปลี่ยนฤดูนะ

ถามจริงมันไม่มีทางอะ

นั่นแหละเอามั้งไหมล่ะจะไปเลี้ยงมั้งไหมหมูอะ

โอเคนะครับผมแต่อย่าไปกินก๋วเตี๋หมูเขาแล้วกัน
บ้าเขาไม่เราก็เอาไปเลี้ยง ยังไงฝากร้านก๋วยเตี๋ยวไก่เลี้ยงนาน
ยังไงเขาก็ไม่ต้องฆ่าแน่เลยเพราะว่าเขาก็อาจจะคิดว่าเป็นลูกเจ้า
เอออะไรประมาณ นะครับผมเพราะโดดลงมาศาลเจ้านะ ตรงนี้นะฮะอืมนะ

เขาประกาศล่ามือดีป่วนระบบชิมช็อปใช้ล่มดื้อ
เผยพฤติการสุดแสบเป็นแฮกเกอร์ แฮกเกอร์เลยนะครับ โอ้โห ฮะ
คือทางสำนักงานเศรษฐกิจการคลังนะฮะหรือว่าสสค.
เขาได้มีการเปิดเผยนะครับว่าเกิดปัญหาการลงทะเบียน
ชิมช็อปใช้ล่าช้านะครับ
โดยกระทรวงการคลังนั้นได้ตรวจสอบพบการกระทำ
จากผู้ไม่หวังดีหรือแฮคเกอร์ที่ใช้ robot เนี่ยนะฮะ
เข้ามาก่อกวนระบบการลงทะเบียน
แล้วก็ได้ทำลายทิ้งไปแล้วหนึ่งตัวด้วย
ซึ่งคิดว่ายังมีอีกหลายตัวนะฮะ

เชื่อว่าน่าจะได้ข้อสรุปว่าใครนั้นเป็นผู้กระทำการในครั้งนี้
ส่วนแนวทางการทำลายโรบอตนั้นนะครับตามเทคนิคนั้นก็มีอยู่สองวิธี
คุณผู้ชมครับก็คือการปิดระบบลงทะเบียนชั่วคราว
แล้วก็กำจัดโรบอตดังกล่าวออกไปเลย
กับอีกอันหนึ่งนะฮะคือเปิดระบบไว้ปกติ
แล้วก็ไล่หาโรบอตเพื่อทำลายมันทิ้งซะ
ซึ่งเขาบอกว่าเขาจะใช้ทั้งสองวิธีเลยนะ
จึงจะทำให้ระบบนั้นเมื่อเช้านี้มันทำให้ล่าช้าไปบ้าง
เพราะเขาใช้ระบบแบบนี้อยู่ในการเข้าไปพยายามตามหาเจ้าโรบอตนี้
อย่างไรก็ตามนะครับการป่วนการลงทะเบียนชิมช็อปใช้ในครั้งนี้เนี่ย
ไม่ได้ทำให้การดำเนินการตามโครงการนั้นมีปัญหาแต่อย่างใด
เพียงแต่ว่ามันอาจจะล่าช้าออกไปบ้าง
โดยการลงทะเบียนในรอบ หกโมงเช้าของวันนี้
มีผู้ลงทะเบียนครบห้าแสนรายเรียบร้อย
ในเวลาเก้านาฬิกาสามสิบสี่นาที
ขณะที่รวมการลงทะเบียนสามรอบนะครับ
มีผู้ลงทะเบียนครบแล้วหนึ่งล้านห้าแสนราย
ดังนั้นจึงยังตั้งเป้าลงทะเบียนครบสามล้านรายแน่นอนนะครับ
แต่ขอให้ผู้ที่ไม่หวังดีนั้นยุติการกระทำดังกล่าว
เพื่อให้การลงทะเบียนนั้นเป็นไปอย่างต่อเนื่อง

แต่ขอให้ผู้ที่ไม่หวังดียุติการกระทำดังกล่าว
เพื่อให้การลงทะเบียนเป็นไปอย่างต่อเนื่อง

หนูว่าบางทีเขาก็ไม่อยากจะทำหรอกแฮคเกอร์
ก็เลยอะกูไม่ได้คนอื่นก็ไม่ได้ป่วนอย่างนี้เลย

เปิดหน้าต่างวินโดหลายอันมากเพื่อจะทำให้ได้

พี่กดอยู่นั่นเด้งอยู่นั่นแหละ

มันเต็มไปแล้วไง เขาเปิดสองรอบไงเป็นรอบหกโมงเช้ารอบหนึ่งหกโมงเย็นรอบหนึ่ง

ก็มีสองยี่สิบสี่ยี่สิบห้าสองวันครบแล้วอีกรอบรอเดือนธันวา

อีกหนึ่งล้านห้าแสนคนไงครับพ่อเขาสามล้าน
เหรอฮะเพราะฉะนั้นก็ต้องบอกแฮคเกอร์ด้วยแล้วกัน

บอกแฮคเกอร์แฮคเกอร์ครับตอนนี้ก็ยุติการกระทำได้แล้วนะครับแฮคเกอร์

หนุ่มเป็นตัวแทนบอกคุณแฮคเกอร์นิดนึงค่ะ
คุณแฮคเกอร์ครับแล้วก็รวมถึงผู้ไม่หวังดียุติการกระทำนะครับ

ครับนะครับผมตรงนี้ นะ ทำไม นะ เออ
ขอให้ผู้ที่ไม่หวังดียุติการกระทำดังกล่าวนะครับ

หน้าเต็มแล้วล่ะตอนนี้ ไม่น่าไม่น่าทานแฮกเกอร์แล้วผมว่านะครับ
นะฮะมาถึงเรื่องราวการสูญเสียของคนในวงการบันเทิงนะครับ

เกี่ยวกับลูกชายคนเดียวของพี่ตายเพ็ญพักนั่นเอง
เสียลูกชายคนเดียวจากโรคมะเร็งนั่นเองนะครับ

เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคมคือวันนี้นี่แหละครับ
ผู้สื่อข่าวรายงานว่าพี่ตายเพ็ญพักศิริกุลนะครับ
นักแสดงรุ่นใหญ่สูญเสียลูกชายคนเดียวนะครับผม
น้องโตนรามบุตรนะครับบริบูรณเวศนะฮะ
ด้วยวัย สามสิบเก้า ปีจากโรคมะเร็งนะครับ
โดยก่อนหน้านี้ลูกชายป่วยด้วยโรคมะเร็งซึ่ง

ก็รู้ว่าเป็นขั้นที่สี่แล้วนะครับจึงซึ่ง

ดูแลลูกชายคนเดียวของเธออย่างใกล้ชิดมาโดยตลอดนะครับ
ในชีวิตนี้เนี่ยมีกันแค่สองแม่ลูก
เพราะว่าตัวเธอเองก็ใช้ชีวิตโสดมา

ตราบจนสิ้นลมหายใจสุดท้ายของลูกชายนะครับ

ทุกสิ่งเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไป
ไม่มีคำว่าตลอดไปในโลกนี้
ก็ทางรายการก็ขอแสดงความเสียใจกับ
พี่ต่ายเพ็ญพักอย่างสุดซึ้งด้วยนะครับ
โตนี่เขาเป็นลูกของสามารถบริบูรณ์เวทไง

แล้วก็พอเขารู้ว่าเขาเป็นมะเร็งขั้นสุดท้าย

เป็นที่ปอดแล้วก็ลามไปจนเข้าต่อมน้ำ เหลือง ก็ ต่อมน้ำเหลือง
ก็พอเขารู้ว่าเป็นมะเร็งขั้นสุดท้ายใช่ไหม

พอแต่งงานเสร็จก็เข้ามาอยู่ในบ้าน เพ็ญพักนี่แหละ

ผมเพิ่งรู้ว่าพี่ตายมีลูกเนี่ยวันนี้

แล้วก็มาเล่นหนัง
มาเล่นหนังแล้วก็เป็นเรื่องเดียวกับที่สามารถบริบูรณ์เวทเล่นด้วย

เที่ยวไล่เที่ยวคือไปไปรับไปส่งตลอด
เออก็แบบว่าท้องเมื่อไหร่ตัวเองยังไม่รู้เลย
ครับ นะฮะ ไม่แต่ทีนี้ทีนี้เนี่ย ตัวน้องโตนเองก็สามสิบเก้าแล้วเนอะ
แล้วก็ออกเป็นที่ปอดใช่ไหมพี่

ที่ แต่พี่ต่ายแกก็เข้มแข็งมากนะฮะ คือแกแก
แกสายทำอยู่แล้วด้วยไง ครับ
แกใส่ธรรมะอยู่แล้วแกก็ไม่เคยโพสต์อะไรอย่างนี้เนอะ
แกก็ไม่อ๋อเขาไม่บอกเลยนะนี่มาพูดกับดิฉัน
ใช่เขาไม่บอกผมก็ไม่เคยรู้เรื่องเลยว่าว่าโตนป่วย

คือพี่รู้แต่พี่ไม่พี่ไม่เคยรู้ว่าน้องตูนป่วยไงเพราะว่าพี่ตายไม่เคยบอก

บอกเขาไม่บอกให้แล้วแม้กระทั่งงานศพเขาก็ไม่บอกใครนะ
แม้กระทั่งดิฉันเองเนี่ยนะเขาก็แทบจะไม่บอกเลยนะ
เพียงแต่ว่าพอดีเพื่อนมาเกิดให้ฟัง
เราก็เลยบอกว่าอ๋อเหรอก็เลยโทรไปถามว่าเป็นยังไงบ้าง
เขาไม่ได้ไปเลยนะโถโตนเราก็รู้จักมันตั้งแต่เด็ก

ครับผมนะฮะแต่ก็โทรคุยกัน

มาถึงเรื่องราวท่องเที่ยวกันบ้างดีกว่า
นักท่องเที่ยวหลงเขานะครับผมนะฮะ
ธมรัฐนะครับผมนะฮะ
เมื่อวานนี้ครับมูลนิธิพ่งไลท์นะฮะสิบหกสีเทพ
ผู้หญิงหนึ่งรายพัดหลงบนพัดหลงทางบนถ้ำพระดังนะครับบริเวณ เขาธมรัตนะครับผม
โดยทั้งหมดเนี่ยเดินทางมาจากกรุงเทพรวมทั้งหมด สิบเอ็ด คน
ระหว่างที่กำลังเดินทางกลับลงจากเขาธมรัฐ
สังเกตว่ามีเพื่อนคนหนึ่งหายไปจากกลุ่มโดยไม่ทราบสาเหตุด้วย
จึงได้ช่วยกันออกตามหาด้วยความที่ไม่ชำนาญทางครับ
แล้วก็เกรงว่าจะพัดหลงกันอีกจึงได้รีบขอความช่วยเหลือนะครับ
ผู้นำในพื้นที่ให้ช่วยเหลือออกตามหานั่นเอง
เจ้าหน้าที่มูลนิธิพ่งไลท์สิบหกศรีเทพ
จึงจัดกำลังคนพร้อมไฟส่องสว่างและอุปกรณ์เดินป่าครับ
แล้วก็ประสานงานกับเจ้าที่ศูนย์กู้ชีพ
ร่วมกตัญญูผู้เตยนะอำเภอวิเชียรบุรี
เพื่อขอกำลังสนับสนุนในช่วยในการค้นหานะครับ
โดยการค้นหาเนี่ยเป็นไปด้วยความลำบากนะครับ
เพราะว่าช่วงเป็นช่วงเวลากลางคืนแล้วก็ค้นหาผ่านไปหลายชั่วโมง

หลังจากนั้นเนี่ยเจ้าที่ก็พบตัวนักท่องเที่ยวคนดังกล่าวครับ
นั่งอยู่บริเวณซอกหินฝั่งศาลเจ้าพ่อฮะ
ระยะทางจากพื้นเนี่ยขึ้นไปประมาณเจ็ดร้อยเมตร
เพื่อรอความช่วยเหลืออยู่

เธอก็บอกว่าตนเองเนี่ยเห็นกลุ่มคนที่เดินทางขึ้นไปเนี่ย

แต่พยายามตะโกนเรียกเท่าไหร่ก็ไม่มีใครได้ยิน

ตนจึงได้นั่งอยู่แบบนั้นเพื่อรอให้ถึงช่วงเช้า

แล้วก็พาตนเองเนี่ยออกมาจากเขาธมรัฐได้อย่างปลอดภัย
ทั้งนี้เนี่ยตามตำนานเขาธรรมรัฐนะครับ
เขาบอกว่าเป็นภูเขาศักดิ์สิทธิ์แห่งเมืองศรีเทพ

ชาวบ้านเชื่อกันว่ามีเรื่องราวอาถรรพ์แล้วก็คำสาป
ของเขาลูกนี้ปกคลุมอยู่นะครับ

จะมีคนพัดหลงเข้าไปในป่าโดยไม่ทราบสาเหตุนะคุณผู้ชม

ครั้งนี้ถือว่าน้องคนนี้เนี่ยโชคดีมาก
ที่ด้านเจ้าหน้าที่พบตัวนะครับซิก่อนนะฮะ
แล้วก็ช่วยเหลือได้อย่างปลอดภัยนั่นเอง
อันนี้ก็เป็นความเชื่อด้วยนะฮะนะครับผม

โกนเรียกแล้วก็ไม่มีใครเห็นโอ้โหนี่หลอน
ไม่มันมืดดึกดื่นมืดถึง
ไม่แต่พี่ม้าถ้าพี่ม้าเสียงมันก็ต้องได้ยินสิ

เห็นคนช่วยเนี่ยเห็นเพื่อนเนี่ยเดินตามหา
แล้วก็ตะโกนเรียกตะโกนเรียกไม่มีใครสนใจไม่มีใครได้ยิน

อาจจะขยับตัวไม่ได้

โดนตรึงอะอาจจะตึงเหมือนหน้าคุณแม่นี่แหละ

ถ้าเขาเดินหาได้เขาคงไปแล้ว คงรอดกลับมาแล้ว นะฮะ คนละแบบกันเว้ย อันนี้สวยด้วยไงธรรม ชาติไอ้นี่มัน ไม่สวยสิมันโดนตึงไว้ผีหลอก
ไม่เอาน่ากลัว

วันนี้ที่วิ่งใช่ไหมคะ

อัปเดตช่วยโรงพยาบาลภาคใต้ครับ

ครับพี่หนุ่มฮะ
ผมต้องขออภัยด้วยนะครับเมื่อสักครู่นี้บอกว่าพี่ตูนวิ่งไปได้ไปหนึ่งร้อยห้าสิบหกล้าน

จริงแล้วคือได้ไปสิบห้าล้านกับหกแสน
แต่คุณผู้ชมบอกขอเอาตัวเลขยอดแรกฮะ อ่า คือแกเขียนอย่างนี้

นี่อย่างนี้
แต่จุดมันอยู่อย่างนี้เล็กอย่างนี้

คุณผู้ชมไม่ยอมเขาบอกพี่หนุ่มต้องออกร้อยสี่สิบล้าน

ซึ่งหน้าเลยนะครับตรงนี้นะครับ

ก็โอเคนะ แค่วันเดียวนี่ก็สิบห้าล้านกว่า

น่าจะน่าจะเป็นถึงวันน่าจะถึงวันพรุ่งนี้นะครับ

ดารารับช่วงวิ่งช่วยเจ็ดโรงพยาบาลภาคใต้ยอด
หนึ่งร้อยห้าสิบหก ไม่ใช่

เพื่อระดมทุนช่วยเหลือเจ็ดโรงพยาบาลในภาคใต้ระหว่าง
วันที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบเจ็ด ตุลาคมนะครับ
บนเส้นทางตรังกระบี่พังงาและไปจบที่ภูเก็ต
วันแรกเริ่มขึ้นตั้งแต่ช่วงเย็นวานนี้นะครับ

เมื่อวานนี้ก็วิ่งฝ่าฝนเลยแล้วก็รวมถึงดีเจพุทธด้วย
เริ่มออกสตาร์ทวิ่งในช่วงแรกระยะทาง หนึ่งร้อยสิบสี่ กิโลเมตรครับ
จากหาดราชมงคลมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคล
ศรีวิชัยวิทยาเขตตรังนะครับ

่งหน้าสู่เส้นชัยที่ลานพระอาทิตย์

สามารถทำยอดเงินบริจาคได้มากกว่า สิบสาม ล้านบาทนะครับ
จากนั้นพี่ตูนก็ร่วมกิจกรรมวิ่งระยะทาง ห้าจุดห้า กิโลเมตร
รอบเมืองกระบี่ร่วมกับชาวกระบี่ครับ

ก่อนจะกลับเข้าเส้นชัยที่ลานพระอาทิตย์อีกครั้งหนึ่ง
พร้อมทั้งร่วมรับบริจาคเงินสมทบทุนโครงการเก้าคนละเก้า
ภายในงานเนี่ยมีการจำหน่ายเสื้อยืดรวมทุนช่วยเหลือโรงพยาบาลรอดอยู่รวมยอดนะครับ
บริจาคณจุดนี้เนี่ย สิบสี่จุดสี่ ล้านบาทจุดเดียวเลยนะครับ

อ่าวิ่ง ต่อกันนะครับนี่นะ อันนี้ไงเขา วิ่งต่อกัน
ล่าสุดเมื่อกี้นี้ณเนคก็ส่งนะครับผมช่วงให้กับพี่อีทโปงลางแล้วก็คุณวูดดี้
นะครับ สดๆเลย นี่เป็นบรรยากาศสดๆเลย นะสดๆเลย
ระหว่างกระบี่ถึงพังงา แล้วก็ที่สำคัญคือเดี๋ยวจะมีต่อก็คือพี่เมฆวินัยไกรบุตรคนสุดท้าย
โอ้โหคุณเมฆนี่ก็พอหายป่วยก็เอาเขาเลย ถูกพี่เมฆนี่วิ่งเก่งมาก

พี่ป๋องนะฮะ วิ่งตามลูกยังนะยังเหนื่อยฮะ พี่ป๋องยืนหายใจยังหอบเลย เออ ไหวเหรอ
ให้กับโครงการก้าวต่อไปด้วยพลังเล็กๆภาคใต้ทำให้ยอดบริจาคตอนนี้อยู่ที่ สิบห้าจุดหก ล้านบาทนะครับ
สำหรับคนที่ไม่สะดวกสามารถร่วมบริจาคให้กับเจ็ดโรงพยาบาลภาคใต้นะครับ
โครงการก้าวต่อไปด้วยพลังเล็กๆผ่านช่องทางบริจาคได้ที่บัญชีธนาคารไทยพาณิชย์นะครับ
จำกัดมหาชนสาขารัชโยธิน ชื่อบัญชีมูลนิธิเก้าคนละเก้าเพื่อโรงพยาบาลภาคใต้
หมายเลขทะเบียนหมายเลขบัญชีนะครับ หนึ่ง หนึ่ง หนึ่ง สาม เก้า สาม แปด เก้า สี่ สี่ นะครับ
ดอกจันพิมพ์ทีแล้วส่งมาที่ สี่ ห้า สี่ ห้า ห้า ศูนย์ เก้า เก้า ทุกเครือข่ายก็สามารถบริจาคได้อัตโนมัติเลย
นี่ไงคือคุณตั๊กกับคุณตูนเขาเป็นญาติกันด้วยนะ

นี่ก็ได้นะไม่สะดวกก็กดมือถือก็ง่าย

เดี๋ยวก่อนไปข่าวคุณอ้ำไปเมื่อกี้เห็นคุณอีทโปงลางวิ่งอยู่

เปิดพิสดารกินแซนวิชงูสด

เพราะว่ารู้เขาทำร้านชาบูพี่อีทอะเนี่ย
เขาบอกทำเอาถึงกับแฟนคลับนั้นกรี๊ดนะฮะ
หลังจากที่ศิลปินอารมณ์ดีคุณอีทสมพงศ์หรือว่าอีทโปงลางสะออนเนี่ยนะครับ
ครับ โชว์เปิดพิสดารกินแซนด์วิชงู
นี่เมื่อกี้ยังเห็นวิ่งอยู่เลยนะเมื่อกี้วิ่งอยู่นะ
เจ้าตัวเองได้โพสต์อินสตาแกรมนะครับว่าวันนี้เนี่ยมาทำแซนด์วิชสูตรชาวกาฬสินธุ์โดยนำขนมปังนั้นมาตัก เนื้องูที่ถูกหั่นเป็น อื้อฮือ

ลงที่ขนมปังแล้วก็ทานไปแบบสดเนี่ยฮะเนี่ยครับงู
หลังจากนั้นก็มีแฟนเข้ามาคอมเมนต์กันนะครับ

มีอีกด้านหนึ่งกลัวว่าจะมีดราม่าตามมา

แซนด์วิชสูตรชาว กาฬสินธุ์กันนะครับ
ก็ง่ายครับเรามีขนมปังหนึ่งชิ้น

คนถ่าย ก็ อร่อยใครอร่อยมันนะครับ แล้ว
แล้วก็พับเข้าเลย แล้วก็พับเข้าอย่างนี้แหละครับ อยู่ไทยซื้อก็ได้

โอ้โห แซนวิชแฮมชีส

ครับผมนะฮะใช้พลังงูวิ่ง

นี่ก็ถือว่าเป็นราชินีกินงูเหมือนกันนะ
มดดำนี่เขาขนาดที่แผ่แม่เบี้ยมานะ

คุณแม่มาคุณแม่มาคุณแม่มด

คุณไม่มาเขา ไม่ลองซะหน่อยพี่ม้า
อาจจะทำให้ผิวพันธุ์ดีขึ้นก็ได้

ไม่นึ่งไม่รู้ว่านึ่งหรือว่าเอาไป ต้มอะไรหรือยังน่ะ เฮ้ย

โอ้โหโหดอะ
อืม ไม่ไหว ขนลุก มากเลยอะ ยังไงเนี่ย

ผมว่าอย่าไปลองเลยดีกว่า

แต่มันก็ดูแล้วก็อันตรายเหมือนแล้วกลัวเหมือนกันนะ

แหมอยากให้มดดำกินเหลือเกิน
มดดำก็กินเขากินทีเขาต้องซื้อ สามพัน บาทนะ

กินงูอะ อุ้ย งูสิง

เอางูอย่างนี้นะงูอย่างนี้นะ สามพันที่ไหนคุณแม่
เหลือพันห้า บอกว่าเธอภูมิใจขนาดไหนละนี่อยู่กับดารานะ

กินงูหากระดิงด้วย ครับผมตรงนี้ จะบ้า

ไฮโซโพกนะครบรอบหนึ่งปี

อ้ำเขาบอกอย่างนี้นะคะไฮโซโพกนี่ก็คือ
ประธานวงนะฮะซึ่งก็
ควงคู่กันไปดินเนอร์นะฉลองหนึ่ง ปีเขาบอกว่าการฉลองหนึ่งปีนี้ไม่ได้หมายถึงว่า ครับ
เป็นฟงเป็นแฟนหรืออะไรอย่างนี้นะเพียงแต่ว่าในหนึ่งปีนี้คือเพื่อนเพื่อนเนี่ย

อันที่จริงเราสองคนก็รู้จักกันมาก่อนแล้วล่ะ

คบกันเป็นแบบว่าพูดคุยเป็นเรื่อง
เป็นราว เริ่ม ค่อยๆเริ่มกลับมาคุยกันอีกครั้งหนึ่ง

ตอนนี้ก็ดีขึ้นเรื่อย

พยายามทำให้ดีที่สุด นะครับผม

ไม่ใช่แรปเขาเรียกว่าเต้นอะไร ฮิปฮอปเอ อ ไปดูสิ เธอเห็นภาพเธอต้องชอบ ฮิปฮอป อ๋อฮะ อะ
ฉันไปดูมาแล้วเมื่อตอนช่วงกลางวัน นี่ นี่นี่ อลิน อริน ยังไงอลินลานโย นี่ ดูดูนี่
คือคนขวานะผู้หญิงอลันก็คือคนซ้ายซึ่งเป็นคนน้อง
แต่เธอต้องดูนะแม่นางคนน้องไอ้แม่นางคนพี่เนี่ยนะ
นางแบบว่ามีทักษะนะในการเต้นนะ
คือตามคนสอนได้อยู่ตลอดเวลาเลยเธอดู ไอ้ อ่าดู

มีแวว มีแววเหมือนแม่
เพลงไหนดังนี่คู่นี้เต้นตลอดนะฮะ

น่ารักเลยทีเดียวดูครับ อ้าวสไตล์ฮิปฮอป อา

ได้ทุกท่าเลย นะฮะ
ให้ดูไหม อ่าเปิดให้ดูเดี๋ยวเปิดให้ดู อ่านี่นี่นี่นี่นี่นี่อะดู เดี๋ยวนะเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมต้องกดก่อนเดี๋ยวไปเปิดเจอคลิป ขอชมขอชม แต่งชุดฮันบกแล้วมีอะไรอีกแล้วครับตรงนี้
อะไรเขาจะยุ่ง อ่านะครับผม

นี่อะเสียงหน่อย มันไม่มีเสียงว่ะ

อันนี้ถนัดเต้นบนที่นอนมากกว่า
เพลงเด็กไงที่ดังอะ
อยู่อย่างเงี้ย เพลงฝนตกเพลงฝนตก มีเก็บ

อยากรู้มันเข้ากับเพลงตรงไหนที่เต้น

ไม่คือลูกคนอื่นเนี่ยเขาเต้นกันสวย
เต้นกันโอ้โห อันนี้ก็มียักษ์เอวยักษ์สะโพก

ฟ้าฟิล อ่านะฮะ เออ อายุเท่าไหร่ละ

เดี๋ยวเดี๋ยวตอนโตไปเต้นข้างนอก ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
มันอาจจะไม่ได้เชื้อพ่อเชื้อแม่มา

ให้เป็นน้ำ นางไม่ยอมนางไม่ยอมให้เป็นทอมอย่างเดียวล่ะ
ตบหัวเป็นน้ำเลยเหรอ ใช่ครับผม

ไอ้ป๋องพ่อเป็ดน้ำนี่มันแสบนะ

ไอ้ป๋องไอ้เจมส์นี่คน
ไอ้ไอ้ไอ้เออไอ้นี่ไอ้เจมส์นี่งานบอก
ให้อาทิตย์ส่งไลน์มาคุยกับมายู

แล้วโตขึ้นเนี่ยให้เป็ดน้ำล่ามายูให้ได้

บอกสิว่ามาอยู่เป็นทอมไปแล้ว นี่ ใช่มาอยู่เป็นทอม ยุ่ง นะครับผมหลักสี่ฟ้าร้องแล้วนะฮะ

ครับผมนะฮะอะเดี๋ยวเบรกก่อนละกันเดี๋ยวช่วงหน้า ช่วงหน้าเดี๋ยวมีเรื่องราวดีๆมาฝากกันด้วย ถูกต้องสักครู่เดียวครับ มีอะไรอะ โอ้นี่เนี่ยเรื่องนี้ดีมาก อ่าไปเรื่องราวดีๆกันหน่อยนะครับ ครับผม
ขอเอาใจคนที่รักการช้อปปิ้ง

เฉพาะทางโรบินสันนะฮะเขาฉลองครบรอบ สี่สิบ ปี
ตอบแทนความไว้วางใจของนักช็อป
ให้ทุกวันได้มากกว่าตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม กันยายนปี หกสอง นี้นะครับ
จนถึง สิบ พฤศจิกายนปี หกสอง ที่ห้างสรรพสินค้าโรบินสันครับ
และศูนย์การค้าโรบินสันไลฟ์สไตล์ทุกสาขานะครับคุณผู้ชม
ประกอบไปด้วยโปรโมชั่นสุดพิเศษให้การช็อปนี้นะครับ
ได้ฟินมากกว่าลดสินค้าแบรนด์ชั้นนำทั้งเคาน์เตอร์สูงสุดถึง
สมาชิกเดอะวันนะฮะรับฟรีคูปองแทนเงินสดสูงสุด สี่ร้อย บาท เมื่อช็อปทุก สี่พัน บาท
ทุกวันศุกร์เสาร์อาทิตย์และพร้อมลุ้นรับของรางวัลอีกมากมายก่ายกอง
ใช่แล้วนะครับผมนอกจากนี้ยังได้รับอภิษฎจากบัตรเครดิตชั้นนำนะครับ
ลดและรับคืนรวมสูงสุด ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ และช็อปสนุกสุดเพลินนะครับกับโปรโมชั่นพิเศษ
เฉพาะสาขาที่ร่วมรายการนะครับรวมทั้งเต็มอิ่มกับเมนูสุดพิเศษนะฮะ
อร่อยทุกวันเลยทีเดียวคุ้มค่าได้มากกว่าจากสี่ร้านค้าชั้นนำ
แล้วก็เพื่อเป็นการรณรงค์นะงดการใช้ถุงพลาสติก
ที่จะมาพร้อมกับดีไซเนอร์ที่เก๋มาก
จากสี่แรงบันดาลใจจากธรรมชาติค่ะที่ผสมผสาน
กับความทันสมัยของไลฟ์สไตล์คนยุคใหม่ได้อย่างลงตัว
เหมาะมากๆเลยนะคะสำหรับคุณผู้หญิงแล้วก็คุณผู้ชายกันเลยทีเดียว
ที่จะสะพายถือไปช้อปปิ้งหรือไปทำงานก็ลงตัวสุดๆนะคะ
ซึ่งบอกว่าเป็นเพราะมีความกระทัดรัด น้ำหนักนั้นก็เบา
ลายก็สวยด้วยแล้วก็ใส่ของได้จุ
ถูกต้องในราคาปกติเนี่ย หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาท
พิเศษเฉพาะนะลูกค้าโรบินสันสามารถที่จะแลกซื้อสินค้าที่โรบินสันทุก
ได้ในราคาเพียงหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น
เมื่อช็อปสินค้าที่โรบินสันทุก ห้าร้อย บาทขึ้นไป
หรือว่ารับฟรีหนึ่งใบเพื่อที่จะช็อปครบทุก สี่พัน บาทขึ้นไป

ใช่คุณลูกค้าสามารถเลยนะคะแลกซื้อได้
ตั้งแต่วันที่สิบห้านะคะตุลาคมสองพัน
ไปจนถึง วันที่ สิบพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสองค่ะ มีหลาย แบบ ครับ ผม
จนกว่าสินค้าจะหมดนี่เราก็โพสต์ ลงให้ดูอย่างนี้เป็นต้น เออสวยเลย คุณแม่เนาะ
คุณผู้ชม นี่เห็น นี่ เก๋กูรูดม่านนะครับผมเก๋กูรูดม่าน ซื้อครบสี่พันได้หนึ่งใบ
เพราะคุณแม่งดใช้ถุงไง จะไม่ได้ใช้ถุงพลาสติกแล้วนะ อ๋อเหรอ
ถุง ผ้าตลอด แต่ คนเขาบอกว่าทุกวันนี้ต้องงดใช้ถุงแต่ถุงยางต้องใช้อยู่นะคะ
เพราะมันเสี่ยงต่อความโรคเพศสัมพันธ์นะคะ
นะคะ ชอบให้โดนเรียก จริง ๆ ครับผมตรงนี้

โอเคนะครับ หมดแล้วนะครับหมดเวลาแล้ว

สวัสดีครับ